คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้าจากธนาคารกรุงเทพ เออ
ราชสีมา ธา
ธรรมดีงามสุดค่า
อา
อ่าอำไพยเมืองยิงกล้านายนยิน
ปราสาทหิน พิมายลายจำหลัก
ผ้าไหมปักธงชัยถักทอ สิน
มีโคราชกลิ่นหอมหวน ชวนน่ากิน
ดินด่านเกวียนลือระบิน ในถิ่น ไทย
ขอต้อนรับสู่ประตูแดนอีสาน
ให้สำราญมีสุขแสนสดใส
เมืองโคราชรุ่งเรืองศิวิไล
ภูมิปัญญา ความเป็นไทย
น่าเชิดชู

แขกรับเชิญที่จะมาทำหน้าที่พิธีกรแทน

แนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่าเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมพลทหารเกียรติศักดิ์ร่มสันเทียครับ

สอง กองบัญชาการช่วยรบที่ สอง กองทัพภาคที่ สอง ครับ
ค่ะเขาบอกว่าเป็นพลทหารเนี่ยมันต้องหนักแน่นกำยำ
เมื่อสักครู่เสียงเพราะเชียว
หวานเยิ้มจับใจเลย

ปกติแล้วทำอะไรอยู่คะก่อนที่จะเข้าไปฝึกเป็นพลทหาร

ผมได้ทำงานอยู่ที่สำนักการสังฆีต

คือในโลกออนไลน์เนี่ยคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่า
มีคนแชร์คลิปนี้นะคะเยอะมากรวมไปถึงยอดวิวเนี่ย
แตะสองล้านวิวเข้าไปแล้วรู้ตัวบ้างไหมเนี่ย
ทราบครับ อ่าตอนนี้เป็นคนดังแล้วนะ
คุณผู้ชมเนี่ยอยู่กับคนดังในโลกโซเชียลนะฮะ
คือเขามีการชื่นชมกันเยอะมาก
บอกว่าเป็นพลทหารที่มีเสียงภัยร้อ
ภาษาไทยเนี่ยชัดถ้อยชัดคำนะฮะ
แล้วก็หลายคนอยากจะรู้ที่มาที่ไป
ก็รู้กันไปแล้วนะคะว่าปกติเนี่ยคือพลฐานต้น

คือมีหน้าที่อยู่ในกรมสังฆีตอยู่แล้ว
คือทำสิ่งที่ถนัดอยู่แล้ว

แล้วเป็นมายังไงอยู่ในกองเนี่ย

ทำไมนายถึงได้เห็นเราทำไมเราถึงได้ไปมาขับเสพาแบบนี้คะ
ก่อนที่ผมจะเข้าไปเป็นพลทหารนะครับ
ก็ระหว่างฝึกเขาก็จะมีการกรอกประวัติครับ

โปรไฟล์ของแต่ละคนว่ามาจากที่ไหนนะครับ ค่ะ
แล้วก็วันก่อนวันกองทัพไทย ค่ะ

แล้วก็พบวชรสองนะครับ
ท่านพลตรีเผ่าพวงเงินก็ได้เห็นการแสดงในวันนั้น
ก็เลยให้ผมไปขับเสพาในวันกองทัพไทยครับ

อันนี้ไม่ได้กรรมการเตะตาพบไปเลย

นอกจากเป็นพลทหารที่ฝึกแล้วยังมีความสามารถด้วยนะคะ
และความสามารถที่นอกเหนือไปกับการขับเสพา
ก็คือการแต่งกรอนเองด้วย
เมื่อสักครู่ที่เปิดรายการมาเนี่ย
ก็เป็นการขับเสพาที่ตัวเองแต่งเองด้วย
ใช่ครับเพราะว่าตัวผมเองก็เป็นคนโคราชโดยกำเนิดนะครับ

ก็เลยประพันธ์บทนี้ขึ้นมาเพื่อจะมาขับในรายการนี้ครับ
คือครบทุกอย่างเลยของดีเมืองโคราชเมื่อสักครู่

วีเอ่อ วีรสตรี ย่าโมนะคะรวมไปถึงอาหารที่ฉันชอบ เมืองหญิงกล้า
ผัดหมี่โคราชก็มาหมดเลยรวบยอดกันมาเลยทีเดียวนะคะ

ต้องอนุรักษ์เขาไว้เลยหนึ่งคนต้องรักษาเขาไว้ดีนะคะ
เพราะว่าเสียงดีแบบนี้ความสามารถดีแบบนี้หายากนะ
ใช่แล้วตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่หลายคนเอง
ก็ชื่นชมทั้งความสามารถด้วยนะคะ

ก่อนอื่นต้องรู้สึกภูมิใจครับ
ในสิ่งที่ผมเรียนมาตั้งแต่อายุสิบสาม
ตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงปริญญาตรี
ผมคิดว่าผมไม่ได้เรียนเพราะว่าฟันชอบอย่างเดียว
ผมจะยึดสิ่งที่ผมชอบนั่นคืออาชีพของผมในปัจจุบันด้วย
ก็คือทำมาจากความชอบจนกลายเป็นความรักนะคะ
คือไม่ได้ฝึกกันวันสองวันอย่างที่บอกไปตั้งแต่อายุ
สาม ตอนนี้ก็ หกสิบ ปีแล้วนะ

ก็หลายคนบอกช่วงนี้สมัยนี้คนก็นิยมในดนตรีที่หลากหลาย
แต่เราเป็นวัยรุ่นสไตล์ใหม่สไตล์ไทย
รู้สึกยังไงกับคำนี้บ้าง
ผมว่าประเทศไทยนะครับเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมที่สวยงาม

แต่ผมคิดว่าในสังคมของเราโดยเฉพาะเยาวชน
ยังขาดในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมอยู่
เพราะฉะนั้นผมอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ
ให้ให้ฝึกหัดการขับเสพาโดย
ถ้าน้องๆทุกคนมีความสนใจก็อยากให้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองครับ ค่ะ
ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยกันอนุรักษ์ได้
จากเป็นการฝึกทักษะแล้วนะคะ
เป็นการหวงแหนเป็นการนึกถึงสิ่งที่ประเทศไทยเรามีอยู่แล้วด้วย
ก็ยังเป็นการเผยแพร่สิ่งดีให้กับคนที่รับชมนี้ด้วย
เคล็ดลับหน่อยดีกว่าเสียงดีขนาดนี้กินอะไรเข้าไปคะ
บางคนเขาบอกว่าจิ้งหรีดเสียงดีกินยอดน้ำค้าง

ทหารต้นทานอะไรตอนเช้าๆคะ?
ทานปกติเลยครับ ไม่ได้ทาน ไม่ได้กินจิ้งหลงจิ้งหรีดอะไรนะเอออันนี้ยิ่งกว่ายอดหญ้านะ
น้ำค้างอีก กินเข้าไปเลย กินจิ้งหรีด เออ ค่ะ อะ อยากจะฝาก

น้องๆเยาวชนคนที่เห็นเราเป็นแบบอย่าง ชื่นชอบชื่นชมในความเป็นทหารด้วย แล้วก็ยังเก่งในเรื่อง
ของการขับเสพาอีกด้วยอยากจะฝากอะไรให้กับน้องหรือคุณผู้ชมที่ชมรายการ

ถ้าทุกคนมีความชอบในด้านนี้ผมคิดว่า
สมัยนี้ก็มีน้อย ที่จะศึกษาในด้านนี้จริงๆนะครับ ค่ะ

แล้วก็พยายามฝึกฝนต่อไป

หรือว่าพลฐานเกียรติศักดิ์ร่มสันเทียนะคะ
เดี๋ยวให้เบรกรายการของเราหน่อย
กับรายการตลอดข่าวสุดสัปดาห์
เป็นภาษาขับเสพาท่อนเดียว

เชิญคุณผู้ชมชมตลอดข่าวสุดสัปดาห์

เอา สั้นๆ สั้น เอา เอาสั้น สั้นๆเลย
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมตลอดข่าวสุดสัปดาห์

พักสักครู่
เชิญมาชมรายการ

สุดสัปดาห์

โดนให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อค่ะ
กับพิพิธภัณฑ์ปลาหินที่จังหวัดสุราธานีค่ะ
และนอกจากนั้นนะคะพาคุณผู้ชมไปกินบะหมี่จอมพลังค่ะ
เรียกได้ว่าจัดเต็มจัดหนักเห็นแล้วจุกอย่างแน่นอน
แต่ว่าน่ากินสุดพลาดไม่ได้ช่วงหน้าค่ะ
ตลอดข่าว